แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวป้าทองบนจากจังหวัดสมุทรประการนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็กำลังเป็นกำลังใจให้กับ
ครอบครัวของป้าทองบนอยู่นะครับป้าขอให้โชคดีกับคำตอบนะครับ
จ้ะ ป้าคิดว่าวันนี้เราจะพิชิตโจทย์สี่ข้อได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แผนมันฮือเลยออกมา แผนคิดว่าได้กี่ข้อลูก ได้สามข้อครับ
มะเมียวได้กี่ข้อลูก เออ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับ สี่ข้อ
ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับมาเอาใจช่วยพร้อมกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นปสี่ครับ
ทุกวันนี้แม่ก็ลำบากเขาทำงานโดยที่เขาแก่แล้วอยากมีความรู้
ถ้าเรียนจบจะได้ หางานทำ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวอักษรใดต่อไปนี้ ไม่ได้อยู่ในมาตราตัวสะกดคำ
แม่กฎ ตัวเลือกที่สี่ครับรอจุฬาครับ รอจุฬาซึ่งเป็นคำตอบที่

รอจุลานะครับไม่ได้อยู่ในมาตราตัวสะกดคำแม่กดนะฮะ
เป็นมาตราตัวสะกดคำแม่อะไรลูก เออแม่กลลูกถูกต้อง แม่กลครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของป้าทองบน
จากสมุทรประการได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งข้อห้าพันบาท
ถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นแค่คนละข้อละข้อคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องส้มตำครับ
ผมหลายรอบแล้ว นี่ผมให้ออกแล้วนะ เขาไล่ออกจากบ้านมันก็ต้องหอบหิ้วกันออก
มา มาอยู่ใหม่ๆอะนะ จนมากเลยตอนนั้นน่ะ

เงินเราก็ไม่มี ดอกไม้ก็ไปกู้มาให้พันหนึ่งขายไก่ย่างส้มตำ
และโจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตำส้มตำสองครกภายในเวลาสามนาที
ป้าทองบนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ป้าทองบนใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีห้าสิบแปดวินาที
ซึ่งทีม
บอกว่าใจหายใจคว่ำมากได้พอดีเลยอะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของป้าทองบนนะครับจากสมุทรประการตอนนี้ทำไปได้สองข้อครึ่งทางแล้ว
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางแรกผ่านไปนะครับมาครึ่งทางหลังนี่แหละครับ
ถ้าเผื่อว่าข้อต่อไปที่ผมจะเฉลยนี้นะครับถ้าเผื่อว่าทำได้
นั่นหมายความว่าหนึ่งหมื่นบาทพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาททันทีแล้วมีโอกาสไปลุ้นหนึ่งล้านบาทได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องจ๊ะอาสยามครับ
แม่แก่แล้วทำงานหนักแม่ก็เหนื่อย สงสาร หนูก็เลยอยากช่วย หนูอยากช่วยก็ช่วยได้
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือซิงเกิ้ลแรกของจ๊ะกับค่ายอาสยามคือเพลงใด
ข้อที่สามค่ะ เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะซึ่งเป็นคำตอบที่

ซิงเกิ้ลแรกของจ๊ะอาสยามนะครับกับค่ายเพลงอาสยามคือเพลงนิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดาลเธอในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จ๊ะได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดอาสยามนะครับแล้วก็มีซิงเกิ้ลแรกที่มีชื่อว่านิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดาลเธอครับ
เอาล่ะเพิ่งผิดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสียนะมะเมียวไม่เป็นไรนะลูก

เพราะฉะนั้นครับครอบครัวของป้าทองบนนะครับ ทำไปได้สองข้อยังรับเงินทุนต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะครับคุณผู้ชม
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนว่าจะได้กลับไปบ้านหรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับ
ผมก็ลุ้นไปด้วยจากเรื่องสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ
เจ้าของเรื่องที่ตอบก็คือป้าดอกไม้นั่นเองนะฮะก็คือเรื่องสมาชิกในบ้าน
มันก็มาช่วยทำกิน ก็ไม่ได้มาเป็นรบกวนอะไรนักหนาหรอกก็มีอะไรก็กินกินกันไป
เขาก็ดูแลเขาก็ซื้อฉุกซื้อยามาให้กิน ก็ไม่มีความคิดว่าจะทิ้งกันไปหรอก

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ วันเกิดของป้าดอกไม้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงกับวันอะไร
ปีนี้เกิดตรงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ซึ่งเป็นคำตอบที่

ป้าดอกไม้นะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคม แต่ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ครับ

เป็นวันหยุดแต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์

เลยตกลงว่าวันอาทิตย์ นะเลือกเองเลย
วันนี้นะฮะครอบครัวของป้าทองบนนะครับจากจังหวัดสมุทรประการนะฮะ
ตอบโจทย์ไปได้สองข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

ขายอยู่เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่เห็นจะมีเงินหมื่น
ก็ต้องใช้ไป ไปลงทุนมาก็หมดแล้ว ขายเพิ่มได้ใหม่อีกไปลงทุนอีกอย่างเงี้ยไม่มีเงินหมื่นติดกระเป๋าหรอก

แล้วเราได้เงินหมื่นกลับไปบ้านป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีเหมือนกันดีใจเหมือนกันดีกว่า
ไม่มีลงทุน ต้องยืมต้องกู้เขา
เหรอแล้วเงินหมื่นเนี่ยป้าจะเอาไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้ครับ
ไปจ่ายค่าบ้านเขาก่อนไงติดหลายเดือนแล้ว
จ่ายค่าบ้านได้อยู่ไปก่อนเดี๋ยวเขามาไล่จะไปไหนกันทีนี้
คุณผู้ชมครับเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก
ในชีวิตเราจะมีเพื่อนตายแค่คนเดียวก็มีค่ามากกว่ามีเพื่อนกินหลายสิบคนจริงไหมครับ
เพราะในวันที่เราลำบากเนี่ยหากได้มิตรแท้มิตรที่ดี
เราก็จะสามารถผ่านเรื่องราวร้ายไปได้
เช่นเดียวกับครอบครัวของป้าทองบนนะฮะจากจังหวัดสมุทรประการ
และผมก็หวังนะครับว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการเกมต่อชีวิตของเราเนี่ย
จะเป็นมิตรแท้ที่อยู่เคียงข้างครอบครัวนี้ไปด้วยเช่นกันนะครับ
ผมขออนุญาตฝากเลขที่บัญชีของครอบครัวป้าทองบนไว้ด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมจะอุดหนุนจุนเจือ
เพราะว่าลำบากจริงช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
ผมเชื่อครับว่าอันนี้ส่งผลบุญไม่ไปไหน
ก็อยู่กับตัวเราและครอบครัวของเราผู้ที่ช่วยเหลือนี่แหละครับ
ป้าจ๋าสู้ต่อเนอะนะครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะ
หนูแผนตั้งใจเรียนนะลูกเป็นกำลังให้ได้นะลูกนะ
ตัวเล็กด้วยมะเหมียวด้วยนะลูกช่วยป้านะทั้งสองป้าเลยนะลูกนะ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
มาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
พ่อเขาเป็นอัมพาตค่ะเป็นอัมพาตเดินไม่ได้
แม่เป็นมะเร็งค่ะมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
ให้คีโมแต่ครั้งสุดท้ายแม่ให้ไม่ได้
แผลความฝันอยากมีทุนไปเปิดร้านขายตามตลาดนัดค่ะ
เป็นร้านแบบว่าขายขนมว่านขายข้าวแกงค่ะ
ใส่ถุงหนึ่งถุงในเวลาสามนาทีครับ
เยี่ยม
ครับ